จังหวัดสงขลาท่านเจ้าอาวาสวัดน้ำกระจาย
ดูนะคะค่อยดูกันไปนะคะอย่าตกอกตกใจนะ
วัดน้ำกระจายค่ะตำบลพวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ที่ท้องออกมาเป็นของเหลวได้กระจายหมดแล้วครับ

อย่าเพิ่งกระจายค่ะ ทางด้านพระชวโรธโชติธรรมโม
ท่านเจ้าอาวาสคุณค่ะงูตัวใหญ่มาก

ท่านพิชิตจับงูเหลือมด้วยมือเปล่าความยาวสามเมตร

งูยาวสามเมตร
ใช่ ใช่ เออ โดนพระจับ โดนพระสยบ

พอจับเสร็จพระลูกวัดท่านก็ถ่ายเอาไว้เห็นไหม
ดูดินึกว่าท่านเป็นกู้ภัยอดีตกู้ภัยหรือเปล่า
พระลูกวัดบอกว่าตอนที่เดินออกมาจากกุฏิ
จะไปเข้าห้องน้ำค่ะเห็นงูเหลือมตัวนี้
กำลังจะกลืนแมวเข้าไปในท้องคุณ

คือในวัดมันมีแมวอะแม่งูมันก็เลยมา
แล้วด้วยความตกใจค่ะรีบไปแจ้งกับท่านเจ้าอาวาสให้มาช่วยจับ
ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นพระลูกวัดท่านบอกอย่างนี้นะ
ก็เลยปิดประตูขังไว้ในกุฏิก่อนเพราะว่าท่านเจอใน
กุฏิถูกไหม แล้วไม่รู้ทำไงออกตัวเองออกก่อนขังงูไว้ในกุฏิก่อนแป๊บนึง แล้วค่อยแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาเอางูไปปล่อยท่าน เจ้าอาวาสจับเสร็จก็ไม่รู้จะไปไหนก็ต้องเอาไว้ในกุฏิ คือจับได้แล้วแหละแต่ ไม่รู้จะทำยังไงอะต้องไป ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไง ใช่ เออเออเออเอออืม ค่ะ เออ เอออ้าว เออ
แล้วต้องให้กู้ภัยเป็นคนนำไปปล่อยให้ถูกไหมล่ะ
ใช่คืออย่างน้อยจับให้มันอยู่ในจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่ง

เดี๋ยวให้ผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญจริงมาจัดการเอามันเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก สามเมตรแล้วกินแมว มันใหญ่จริง

กินแมวได้ไม่รู้ต่อไปจะไปกินอะไรต่ออีกนะเนี่ยตัว

จับได้ก็ดีแล้วอนุโมทนาสาธุกับพระท่านด้วย